มาดูเหตุการณ์นี้นี่ก็เป็นอุทาหรณ์คุณผู้ชมค่ะ
สำหรับใครที่ประตูเหล็กเก่าๆเนี่ยค่ะวันหนึ่งมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมครอบครัวนี้ก็พ่อก็ขับรถเข้ามาในบ้านนะคะ
แม่ก็อุ้มลูกเล็กอยู่มือนึงอีกมือนึงก็ลากประตูเหล็ก
ประตูรั้วเนี่ยค่ะมาแต่ว่าเนี่ยค่ะมันเกิดภาพแบบนี้ขึ้นค่ะ
โอ้โหตกอกตกใจคนเป็นพ่อต้องรีบออกจากรถไปช่วยเลยค่ะ
ประตูมันล้มทับแม่นี่อุ้มลูกเล็กอยู่ด้วยเห็นไหมคะ
แต่เราสังเกตนะคะพอล้มลงมาเนี่ยแม่เขาเอาขายันประตูเอาไว้ไม่ให้โดนลูก
แล้วโชคดีตรงที่ว่าประตูนี้ มันน้ำหนักไม่เยอะไงคุณนัทพงศ์
ไม่อย่างนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องที่เศร้ามากเลย

เนี่ยค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์คงต้อง ไปแบบเรียกว่าไปดูประตูที่บ้านของแต่ละท่านเลยค่ะ
ว่ามันเก่าไหมถ้าเก่ารางมันชำรุดเนี่ยมันก็อาจจะมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ
เขาบอกประตูบานนี้นี่ใช้มาประมาณ สิบสามสิบสี่ ปีแล้ว นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
ปลอดภัยทั้งคู่นะคะทั้งแม่ทั้งลูกก็อาจจะแม่ก็อาจจะกระแทกกับถนนเจ็บนิดหน่อยนะคะ
แต่ลูกเนี่ยแม่เขาเอาขากันเอาไว้ เนี่ยค่ะก็เป็นอุทาหรณ์ค่ะสำหรับทุกท่านค่ะ